ดูเรื่องของปลาดุกสีทอง

ดังนั้นนานเห็นทีแบบนี้ก็แน่นอนแหละครับ
เราก็ไปกลับไหว้กัน
แล้วก็ไปดูเพื่อความเชื่อกันนะครับ
ประชาชนเขาก็เชื่อว่าเป็นปลาดุกทองศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ
ไปกันที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

มาดูปลาดุกสีทองที่มีชาวบ้านนำมาถวายวัดนะครับ
หลังจากออกไปหาปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติ
แล้วก็ไปเจอคุณดูสิ ทองจริงอะ

แต่นี่เป็นสีทองทั้งตัวเลยนะครับ
ความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
น้ำหนักประมาณหกร้อยกรัมนะครับสีทองอบรามเลยนะฮะ

จะเป็นปลาดุกเทพเทวดานะคุณ
มีความศักดิ์สิทธิ์ห้ามฆ่าเด็ดขาด
ดังนั้นใครจับได้ใครเจอก็ต้องนำไปถวายวัด
และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือนี่แหละครับ

แป้งไปโรยปลา อ๋อไม่ได้เหรอไม่ไม่โรยฮะโรยไม่ได้สิคุณ
จ้องเฉยจ้องตัวปลาตาไม่กระพริบเลย
เพื่อหาเลขนี้คุณ ดูดูดูทรงอะไรครับทรงอะไร
บางคนเขาใช้เหล็กหลักเทคนิคแบบนี้คือถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขยายดูตามเกล็ด
คุณพี่เห็นอะไรบ้างไหมเห็นอะไรบ้างไหม
นี่เป็นการประยุกต์เทคโนโลยี

ครับผมก็พยายามดูมีความเป็นเลิศในความพยายามดูเหมือนกันนะ

โดยคุณป้ากัญญารัฐศรีสวัสดิ์นะครับ

บอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นปลาดุกที่มีสีทองอร่ามขนาดนี้มาก่อน
สวยมากครับบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นปลาดุกเทพนะครับ
แล้วก็หากโชคดีนะครับที่จะมาขอเลขครั้งนี้
งวดนี้ถ้าถูกนะจะทำบุญสร้างโบสถ์ทันทีเลย โอ้โห
ของพระมหาอารายนันต์อานันโท
เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองบอกว่าเมื่อมีชาวบ้านนำปลามาถวายวัดเพราะเห็นว่าวัดเป็น
เขตอภัยธานที่มีความปลอดภัยสำหรับสัตว์ พระก็จะเลี้ยงไว้

นะฮะหน้าจอนะครับโอ้โห